ยิ่งดึกยิ่งคึกคักครับสำหรับบริเวณสี่แยกสาคอนเกษม
บนถนนเพชรเกษมสายหลักเป็นอีกหนึ่งสายครับ
ที่จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครปฐมครับตอนนี้เรียกได้ว่ามวลชนเนี่ย
ล้นมาทั้งสองฝั่งถนนแล้วครับเรียกได้ว่าบริเวณนี้ครับ
ต้องมีตัวแทนของมวลชนครับพยายามชี้แจงเส้นทางการจราจร
ให้รถทุกคันเนี่ยเลี้ยวซ้ายครับเพื่อไปกลับรถ
และมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมได้กลับกันครับ
ทางฝั่งตรงข้ามครับที่เป็นจุดเริ่มต้นหลักของมวลชนที่มารวมกลุ่มกัน
ปักหลักอยู่บริเวณนี้ครับตอนแรกครับอยู่เพียงบริเวณเกาะกลางถนน
ใต้กับทางยกระดับที่จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดสมุทรสาครครับ
ตอนนี้เรียกได้ว่าล้นออกมาเต็มถนนทุกช่องทางแล้วครับ
ต้องมีตัวแทนของกลุ่มมวลชนครับคอยชี้แจงและก็ ให้สัญญาณครับ
ให้รถเนี่ย ว่าต้องวิ่งไปในช่องทางไหนครับท่ามกลางตำรวจของสถานีตำรวจ
ภูทรกระทุ่มแบนครับที่มาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
แล้วก็มาดูแลความปลอดภัยนะครับเมื่อสักครู่ครับอ่า
ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับจะมีรถยนต์ครับสีเขียวนะครับ
ที่ติดอยู่บนถนนเส้นนี้น่าจะใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรครับ
ทำให้รถยนต์เนี่ยความร้อนขึ้นครับบรรดากาดอาสาและมวลชนครับ
ก็จะ คอยมาช่วยเหลือกันนะครับที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็มาช่วยเหลือ
เพื่อให้คนขับเนี่ยจอดรถและก็มาช่วยกันดูแลความปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูครับบริเวณตรงจุดนั้นครับ
ที่มีสัญญาณไฟนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
บริเวณ ถนนฝั่งนู้นครับที่จะมุ่งหน้า เข้ามา
ยังจุดที่มีผู้คนปักหลักชุมนุมนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นสัญญาณไฟไซเรนนะครับ
ที่อยู่ บริเวณนั้นครับไกลออกไปจากจุดผู้ชุมนุมครับ
เป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับที่มาคอย ตั้งจุดสกัดอ่า
แล้วก็ตั้งแนวกันเส้นทางครับเพื่อให้รถยนต์ที่ใช้ถนนบริเวณนี้ครับ
รับทราบนะครับ ซึ่งมวลชนในตอนนี้ครับ
ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยลงนะครับ แม้จะทางแกนนำครับ
จะประกาศออกไปก่อนหน้านี้แล้วครับว่าในเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ
จะเป็นการยุติการชุมนุมบริเวณสี่แยกสาคอนเกษมนี้
แต่ผู้คนเนี่ยก็ไม่ได้ ลดน้อยลงไปเลยครับ
มีแต่จะมา เดินทางมาสมทบเพิ่มเติมที่บริเวณนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูการจราจรบริเวณนี้นะครับที่จะเห็นได้ว่าเส้นนี้ครับ
จะเป็นเส้นถนนที่มุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครปฐมครับ
เป็นถนนเพชรเกษมสายหลักนะครับในตอนนี้ครับ
บรรดากาศอาสานะครับและตัวแทนของกลุ่มมวลชนนะครับ
จะต้องคอยโบกและชี้แจงเส้นทางครับว่าให้รถทุกคันเนี่ย
เลี้ยวซ้ายครับแล้วไปกลับรถเพื่อที่จะมุ่งหน้าต่อไป
ยังเส้นทางที่จะไปยังจังหวัดนครปฐมนะครับ
สำหรับบนเวทีปราศัยชั่วคราวนะครับ ก็มีแกนนำครับ
สลับสับเปลี่ยนขึ้นไปปราศัยกันอยู่บริเวณนั้นครับเป็นการปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาลนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนของพวกเขาออกมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับ
ก็ยังคงมีแกนนำครับถูกจับไปอีกหนึ่งคน
ซึ่งเป็นกลุ่มคณะรัศดรหกสามนะครับที่ถูกจับในจังหวัดนนทบุรีครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสี่แยกสาครเกษมครับ ครับขอบคุณมากครับคุณโครินครับ